ดูเรื่องราวที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียกันหน่อยนะคะ
เป็นการเตือนคุณผู้หญิง
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน
โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่จะต้องเดินทางกลับบ้านดึก

บางทีกลับคนเดียวนี่ก็กลัวอยู่แล้ว
แต่ถ้ามีคนอาสาส่งเราที่บ้าน
แล้วเขาก็เป็นคนรู้จักกันอยู่แล้วนะ

ใช่ว่าจะไว้ใจได้

เพราะว่าคนใกล้ชิดคุ้นหน้าคุ้นตากัน

ระหว่างที่ผู้ชายคนนี้อาสาจะไปส่งที่บ้านค่ะ

นี่แหละค่ะเสียงผู้เสียหาย

สอบถามเรื่องราวนี้ให้แน่ชัด

ก็คือนางสาวอธิชาลิ้มสมบูรณ์

บอกว่าปกติเลิกงานดึก

และเวลากลับบ้านก็จะนั่งแท็กซี่กลับบ้าน

เป็นประจำทุกคืนจนถึงบ้าน

ซึ่งผู้ชายคนนี้เป็นคนที่เคยเห็นหน้า

และเคยอาสามาส่งที่บ้านแล้วหนึ่งครั้ง

ไม่มีอะไรนะถึงบ้านปลอดภัย

คือไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้น

ก็น่าจะไปส่งได้น่าจะปลอดภัย

เป็นการประหยัดค่าแท็กซี่ไปด้วยหนึ่งวัน

คือสถานการณ์คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
แต่ทีนี้อาสามาส่งครั้งที่สอง

ใกล้จะถึงซอยเข้าบ้านแล้ว

จากนั้นดึงมือของเธอมาจับที่อวัยวะเพศของตัวเอง

พยายามถอดเสื้อถอดผ้าของเธอ

ข่มขืนนะคะเธอร้อง

คือร้องเสียงดังอยู่ในรถแล้วก็พูด

บอกว่าอย่าเลยอย่าทำเลย

อ้างไปอ้างไปนะคะ หาเรื่องเอาตัวรอดนะนะ

จากนั้นค่ะพอเห็นหยุดเธอก็รีบใส่เสื้อผ้า

เข้าไปในซอยเข้าไปถึงบ้านเลย

ตอนนี้ไม่มีความคืบหน้า

แฟนนุ่มก็พยายามติดต่อไปอินบ
แต่ติดต่อไม่ได้
เรื่องนี้พอแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียออกมา

บอกว่าให้ติดต่อให้ผู้เสียหาย
ไปตรวจร่างกายหาร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย

และเตรียมที่จะเรียกพยานมาสอบปากคำ
รวมถึงเตรียมออกหมายจับคนร้าย